ทุกผู้ชมครับเผื่อใครสนใจอยากได้ พนักงานนะฮะไปทำงานด้วยกันนะครับ
มีน้องคนหนึ่งนะครับเป็นบัณฑิตใหม่นะฮะอายุยี่สิบสี่ปี
ตาบอดสองข้างเลย นี่เพิ่งเรียนจบนะฮะปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจด้วยนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
จบมาเกรดเฉลี่ยเนี่ย สามจุดสองสาม นี่คือรายละเอียดที่น้องโพสต์เอาไว้นะครับ
เพื่อขอพื้นที่และโอกาสหางานทำ นี่นะฮะตอนนี้แชร์กันเยอะเลยนะครับ ค่ะ
ได้โพสต์เรื่องราวในกลุ่มหางานโคราชมีงานทำจริง
หลังจากเรียนจบปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจมีทักษะด้านภาษาอังกฤษ
ด้านการเดินทางและประสบการณ์การทำงานก็พอมีมาบ้างแต่ตอนนี้อยากจะได้งานทำนะครับ
เนื้อหาคือบอกหนูชื่อเกรส ชิสนุชากระชอนสุกเป็นผู้พิการทางสายตา
แล้วก็บอกรายละเอียดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติส่วนตัว
มีมนุษยสัมพันธ์ดีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้
ทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ในระดับดีมาก มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจเรียนจบด้านนี้โดยตรง
แล้วมีความรู้พิเศษคือด้านความงามเพราะสนใจในเรื่องของส่วนผสม
แล้วก็ศาสตร์แห่งความงามตั้งแต่วัยรุ่น หาความรู้เรื่องความงามอยู่ตลอดเวลา
ใช้อินเทอร์เน็ตกับส่งอีเมลได้ ค่ะ คือรายละเอียดน้องบอกเอาไว้แบบอย่างละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าทำอะไรไม่ได้นะ
แม้จะพิการทางสายตาบอดสนิททั้งสองข้างแต่น้องบอกน้องสามารถทำได้
ถ้าจะมีข้อจำกัดมีไหม น้องโพสต์บอกเอาไว้นะฮะก็มี
ก็คือข้อจำกัดสำหรับการทำงานของคนตาบอดอย่างเช่นงานที่เป็นรูปภาพ
งานเอกสารที่เป็นเปเปอร์ ส่วนงานเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีปัญหานะฮะ
งานขายก็ได้งานธุรการก็ได้ที่ปรึกษาด้านความงามก็ได้
สามารถเดินทางไปทำงานด้วยตัวเองได้ ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา
เป็นการทำงานระหว่างศึกษาปริญญาตรีนั่นแหละ แล้วพอเรียนจบแล้วก็ เนี่ยฮะ
อยากจะหางานทำเคยไปเป็นพนักงานขายประจำบูธอ่า
แล้วก็เทเลเซลล์อยู่เดือนครึ่งนะครับ วันนี้เราก็เลยไปหาน้องเกรซนะฮะ
อยู่ที่หมู่บ้านในศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ อ่านี่ฮะที่โพสต์หางาน ค่ะ
เธอก็เลยแนะนำตัวกับทีมข่าวของเราด้วยภาษาอังกฤษนะฮะ
นี่จบมาแบบภาษาอังกฤษโดยตรงเลยนะฮะ
ทุก ผู้ชมครับ เรื่องที่ ต้องการ หา งานทำแล้ว ก็โพสต์หา งานทำเนี่ยจนจบปี สี่แล้วก็ทำต่อ นิดนึงจนถึงสามสิบเอ็ดธันวา ปีที่แล้วแล้
น้องเกรสบอกว่าอยากจะช่วยคุณแม่ นะครับ ในการ ที่จะ หารายได้มา ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในค รอบครัวทำงาน เป็น เซลล์อะค่ะเซลล์ประจำบูธด้วยแล้วก็ telesales ด้วยทำ
เพราะแม่ต้องเหนื่อยส่งเธอเรียนตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาตรี
ก็เลยมุ่งมั่นอยากจะหางานทำพยายามเต็มที่แล้ว ไม่มีที่ไหนรับทำงานเลยนะฮะ
เธอก็ไม่ ท้อนะ ค รับ ส มัครไปเรื่อยๆบอกจะ สมัคร จ นกว่าจะ หางาน ทำได้ นะ And twenty-four year old graduated from Nakhon Ratchasima Rajabhat University.
แต่ก็อย่างที่บอกมันก็มีอุปสรรคอยู่ บางคนก็เห็นว่าเธอพิการทางสายตาเอ๊ะจะทำอะไรได้หรือเปล่า
ซึ่งเราก็ไม่โทษอะไรหรอกเพราะว่าตัวเราก็ ก็มันก็โปรแกรมเสียงมันเข้าไม่ถึงอยู่แล้วเรา
เราไม่สามารถมองเห็นตัวหนังสือบนกระดาษได้อยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราเรามีกระแสสื่อสัมภาษณ์เรามากขึ้น แต่เราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเราจะได้งานหรือเปล่า
ต่อให้จะมีหลายที่ก็ตาม แต่ถ้าได้งานก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
แต่ถ้ายังไม่ได้อีกเราก็สู้ต่อไปเรื่อยๆ
เธอก็ได้ทดลองนี่ฮะใช้โทรศัพท์มือถือที่มีโปรแกรมฟังเสียงนะ
คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เธอบอกเธอใช้ได้หมด มันมีโปรแกรมช่วยเหลือสำหรับผู้ที่พิการทางสายตาอยู่
แล้วอะ กุหลาบน้อยคอย ถ้าสมมติว่า ถ้ามี คนมาคอมเมนต์ ตัว เลือกการ สาธาคลื่นได้แสดงความคิดเห็นตอนฐานะที่คุณแชร์ไว้จุดสี่นาทีสระอะตัว ห้าห้าห้าห้าห้า เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะแตะตรง โพสต์ สองครั้งเพื่อโพสต์ อ่า
เรื่อง พิมพ์ พิมพ์ได้ นะฮะ พิมพ์ได้เพราะว่าเคยเรียนพิมพ์ดีดไทยด้วย อ่า สมมติว่าถ้า มีคนมาคอม เมนต์
คุ้นเคยกับตัวอักษรที่เรียงอยู่หน้าจอโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ด้วย

สามารถที่จะทำงานได้อย่างแน่นอน
เผื่อใครสนใจรับ น้องเกรสเข้าทำงานนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็โปรไฟล์เฟซบุ๊กนะฮะที่น้องเกรสโพสต์เอาไว้นะฮะ
เกรสชิสนุชา
ลองติดต่ออินบ็อกซ์เข้าไปกันแล้วกัน
เพราะว่าเดี๋ยวให้เบอร์ทงเบอร์โทรไป
ไปเจอพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์คนหลอกลวงอีกนะครับ
นี่หรือว่าหน่วยงานราชการต่างนะ ค่ะ
เพื่อจะเปิดโอกาสให้คนพิการทางสายตาเข้าไปทำงานนะครับ